ไปดูเรื่องของเด็กเก่งกันบ้าง
หนูน้อยคนนี้เรียนอยู่แค่ชั้นปห้าเอง

ผมติดตรงนี้แล้วผมไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แน่

ดิฉันอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยถนัด
แต่น้องเขาเก่งมากเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษให้เพื่อนฟังค่ะ

อ้าว Thank you teacher goodbye

นี่น้องเขาดูคึกคักเฮฮา

น้องเขากำลังโชว์ลีลาการเล่านิทานภาษาอังกฤษให้เพื่อนฟังคุณเห็นไหม
เพื่อนนั่งหัวเราะกันสนุกสนานเลยนะคะ

น้องเขาพูดภาษาอังกฤษแบบไม่อายเลยนะ
แล้วต้องบอกว่าน้องเขาเป็นเด็กที่น่าชื่นชมมาก

ใครที่อายเวลาจะพูดภาษาอังกฤษ
ให้ดูหนูน้อยคนนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
น้องคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงปะนิตาประนีตพลกรัง

อายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
เรียนอยู่ชั้นปห้าที่โรงเรียนบ้านโพงามหนองย่าขาววิทยา
ตำบลนิคมจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
อ้อมเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของนักเรียนเลย
เหล่าบรรดาคนที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะ
บอกเลยว่าเอาน้องอ้อมเป็นแบบอย่างได้
เพราะว่าน้องอ้อมเขาภาษาอังกฤษเป๊ะขนาดไหนรู้ไหมคุณ

เขาเป๊ะมากคือจดจำภาษาอังกฤษได้แม่นยำ
แล้วก็ออกมาเล่านิทานที่มีความยาวแบบนี้สิบนาที
ให้เพื่อนฟังให้คุณครูฟังได้แบบคล่องแคล่วไม่มีสะดุดเลย
เหมือนกับชาวต่างชาติพูดให้ฟังเลยค่ะคุณ
แล้วคือต้องบอกว่าน้องอ้อมเนี่ยนะ
เขามีลีลาที่ชวนดูชวนมองน่ารักน่าเอ็นดูมาก
แล้วก็น้องอ้อมเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเป็นคนที่ชื่นชอบการเรียนภาษาอังกฤษมาก

ก็นอกจากเรียนในโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะ
เรียนจากภาษาอังกฤษจากโรงเรียนที่คุณครูสอน
น้องอ้อมกลับบ้านไปก็จะไปศึกษาภาษาอังกฤษ
ในช่องทางของยูทูปด้วยตัวเอง
จดจำวิธีการพูดจนสามารถหัดพูดแล้วก็พูดจนคล่องแบบนี้

สุดยอดจริงไฟรู้ไฟเรียนเก่งแบบนี้
ปรบมือชื่นชมน้องอ้อมไปเลย
จากน้องคนหนึ่งชื่อน้องแซลมอนก็เป็นนักเล่านิทาน
ที่ได้รับรางวัลเหมือนกันอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นนะ
แต่คว้ารางวัลเล่านิทานมาระดับประเทศ
คุณแม่เขาบอกว่าฝึกตั้งแต่เด็กเลย

ใช่ถ้าเกิดว่าตัวเองรู้ว่าเรามีความชอบในสิ่งไหน
และสนใจและตั้งใจเราก็จะทำมันออกมาได้ดี

ดิฉันก็มีตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าชนะ
เขาคนนี้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมาก

ยังคือเด็ก ยังมั้ง ยังเด็ก เออ

แล้วทำไมเวลาพระนอนถึงเรียกจำวัดคะ
โอ้สงสัยคงจะลืมลืมแล้วมั้ง

เพื่อนดิฉันคนนี้ไม่ดี ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้งไม่ดีเลยค่ะ
ตัวอย่างขำจริงเขาเก่งเขาไปเมืองนอกเมืองนอกเมืองนามา

ไปเมืองนอกเมืองนาไปอยู่ต่างประเทศมาแล้ว